คราวนี้สังคมออนไลน์ก็แชร์คลิปเหมือนกัน
มีคนนำสุนัขไปทิ้งสองตัว

เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นี่ฮะ
ดูนะฮะตรงวงแดงไว้เนี่ยนั่งแท็กซี่มา
นะครับแล้วหมามันก็วิ่งกันพลาดเลยสองตัว

ใช่แล้วมันก็แปลกที่เจอคนเจอรถเจออะไรตื่นไปหมดเลยนะครับ
มีคนเอาสุนัขพันทางสองตัวมาทิ้งริมถนน
แล้วก็หนีขึ้นรถแท็กซี่ไปนะครับ
สุนัขมันก็ตื่นวิ่งตามหาเจ้าของนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเมื่อคืนนี้นะครับ
ริมถนนซอยจรรย์สนิทวงสิบสามบางแวกยี่สิบเอ็ดนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ถามไปยังคนที่โพสต์คลิปคุณเขมสอน

เขาก็วิ่งตามจับมันได้ตัวหนึ่ง
คือมันเห็นคนที่จะไปจับมันมันก็วิ่งหนีเหมือนกัน

ส่วนอีกตัวนึงมันตะเลิศหายไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่ทราบชะตากรรมเลย
ไอ้ตัวที่ชาวบ้านเขาช่วยไว้ได้เนี่ย
มีคนใจบุญเข้ามาติดต่อขอรับไปเลี้ยงต่อแล้ว

ใครที่คิดจะทิ้งสุนัขอย่าคิดว่าไม่ผิดนะครับ
โดยนางสาวชัญญาผาสุพงศ์หัวหน้าฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์
ของสมาคมสงเคราะห์สัตว์ในพระราชุปธรรมนะครับ
บอกว่าการทิ้งสุนัขมีการแจ้งว่าสุนัขถูกทิ้งมาที่หน่วยงานเนี่ยทุกวัน
เฉลี่ยวันหนึ่งสี่ถึงห้าสาย
โดยเฉพาะช่วงนี้ก็หนักหน่อยเพราะว่ามีข่าวเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าระบาด
การทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มีความผิดตามกฎหมายทารุณกรรมสัตว์นะครับ
ตามมาตรา ยี่สิบสาม นะฮะเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิภาพสัตว์
จะเป็นทิ้งที่ไหนก็แล้วแต่ทิ้งริมถนนทิ้งที่ไหนทิ้งที่วัดอะไรพวกนี้ผิดหมด
เพราะว่านอกจากผิดกฎหมายแล้วถ้าไปทิ้งริมถนนเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายด้วย
ใช่ค่ะเมื่อกี้นี้เหมือนรถเกือบชน
ใช่ มันก็วิ่งไปเรื่อยนะครับ
ก็มีคำแนะนำว่าท่านที่เลี้ยงสุนัขแล้วไปไม่รอดแล้วไม่อยากเลี้ยงต่อแล้วนะครับ
มันก็มีวิธีดีอีกหลายอย่างอย่างเช่นประกาศหาบ้านใหม่ให้มันหาเจ้าของใหม่ให้มัน
หรือไม่ก็พาไปหาหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องที่เขาจะดูแลต่อได้
หรือถ้าจะเลี้ยงต่อไม่อยากให้มันมีปริมาณเพิ่มก็จับมันทำหมันซะ
ใช่อย่ามาทิ้งไว้แบบนี้สงสาร